เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านโคกตาอิ่มตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังแปลกใจสงสัยอยู่นะครับ
โดยเฉพาะเจ้าของไข่ไก่ไก่ไข่
เขาซื้อมาเลี้ยงอยู่หลายตัวนะฮะมีสิบตัวเนี่ยอยู่ดีมันก็ตายนะครับ
ตายในสภาพที่ถูกควักไปแต่เครื่องใน

อยู่อย่างนี้เลยแล้วที่ท้องเนี่ยเหมือนกับถูกควักถูกคว้านไปแล้วเอาไปแต่เครื่องใน

เจ้าของไก่กับชาวบ้านเลยบอกว่าเอ๊ะผีปอบหรือเปล่า เอาไปกินแต่เครื่องใน
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในบ้านโคกตะอิ่มตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ไก่พันไข่นะฮะไก่ไข่เลี้ยงไว้ในเล้าอย่างดีฮะมีอยู่สิบตัว
มันตายด้วยสภาพแปลกประหลาดหกตัว แต่ละตัวนะครับมีร่องรอยเหมือนกับ
ถูกเจาะบริเวณช่องท้องแล้วเครื่องในหายไปหมดเหมือนกันทุกตัว
นี่ครับเหลืออยู่แค่สี่ตัว ตายไปหกตัวแล้วเครื่องในหายไปด้วย
เจ้าของเขาก็ตรวจสอบรอบล้าวไก่เลยนะครับไม่มีร่องรอยเท้าสัตว์เลยนะฮะ
ที่จะเข้ามาทำร้ายไก่เนี่ยฮะดูหมดแล้วไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ
เจ้าของไก่ชื่อนางมิมีมุกอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับบอกว่า
เพิ่งซื้อไก่แม่พันธุ์มาเลี้ยงซื้อมาสิบตัว ลงทุนไปแล้วทั้งล้าวเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยหมื่นบาทนะ ทั้งเล้าไก่ที่ทำนะครับ
แล้วก็ตัวของแม่พันธุ์ไก่ที่ซื้อมานะครับเป็นไก่ไข่
ไก่ยังไม่ทันได้ไข่เลยตอนนี้ตายไปหกตัวแล้ว
ก่อนเกิดเหตุคือตีสี่นะครับเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงร้องแตกตื่น
เหมือนกับตกใจแต่ไม่เอกใจอะไรคิดว่ามันใกล้สว่างแล้ว
เดี๋ยวรุ่งเช้าค่อยออกไปดูนะครับตอนนั้นไก่มันก็ร้องกัน
พอไปดูเนี่ยพบว่าไก่ตายไปหกตัว นอนตายเกลื่อนอยู่ในล้าว
ขนไก่กระจายไปทั่วเลยนะครับมีสองตัวรอดตาย
อีกสองตัวไม่รู้หายไปไหน นี่ฮะเธอคาดว่าแบบนี้หรือเปล่า อืม
อันนี้เราคาดการณ์นะเขาคาดการณ์เลยทำภาพให้ดูตามการคาดการณ์
ต้องเราก็ลองทำภาพดูว่าเป็นไปได้ไหม
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าผีปอบหรือเปล่าอืมนี่ฮะเพราะว่ามันเอาแต่เครื่องในอะ
เออมันก็แปลกนะ เออแล้วหายไปสองตัวด้วย
เนี่ยหกตัวที่ตายอยู่เนี่ย หายไปแต่เครื่องในลักษณะถูกเจาะท้องแบบนี้
บอกว่าจับไก่มาดูเนี่ยตกใจเลยแต่ละตัวเครื่องใน
ตับไตลำไส้หายไปหมด ตรวจสอบรอบเล้าไก่
ซึ่งทำจากลวดเหล็กด้วยนะคลุมตะข่ายอีกชั้นหนึ่งค่อนข้างแข็งแรง
ไม่มีรอยเท้าอะไรนะฮะแต่มันมีช่องเล็กถูกเจาะ
ประมาณสองฝ่ามือตอนนี้เธอบอกเธอภาวะมาก
กลัวว่าจะเป็นผีปอบเหมือนกับที่เคยมีข่าว
อันนี้มันกินพุงไปหมดเลยนี่นะกินทั้งพุงทั้งตับทั้งไอ้ดึน
อันนี้เหมือนกันสองตัว แต่ไอ้ไอ้ตัวนี้มันน็อกมันมันตื่น
แล้วมันน็อกตายเอง นี่ด้วยนี่ดูว่ามันไม่ยอม

เมื่อคืนนั่นเลยเนาะ เมื่อคืนวานค่ะฉันยังมาส่องดู
ก็มาส่องเดินสองรอบสามรอบเนาะ ความอยากรู้อยากเห็น มันก็ไม่มีอะไร
ในป่วนหอยมุกอายุหกสิบแปดปีนะครับเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
บอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะฮะแถวนี้
ถ้าเป็นสุนัขหรือว่างูเนี่ยอันนี้จะชัดเพราะมันจะกินไก่ทั้งตัว
ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองมันก็ไม่น่าเจาะจงมากินแต่เครื่องใน
ไก่มันยังเป็นไก่เป็นยังไม่ได้ตาย
และในพื้นที่อำเภอนางรองหรือว่าในเขตภาคอีสานเนี่ย
ป่วนเขาบอกว่าไม่มีตัวเงินตัวทองนะถ้ามีก็มีน้อยมาก
จะเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าผีปอบหรือเปล่า
แต่ก็คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ยุคสมัยนี้มันคงไม่มีแล้วล่ะผีปอบ
เราก็เลยถามข้อมูลนี้นะครับไปยังนายอำพลพัวพัฒนกุลปศุสัตว์อำเภอนางรองนะครับ
ท่านบอกว่าถ้าดูจากลักษณะของไก่ที่เสียที่ตายเนี่ยนะครับ แล้วก็ท้องเทิงมันถูกเจาะ
แล้วก็เครื่องในหายไปเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่า
เพราะฟันมันคม มันสามารถกัดรั้วลวดหนามแบบนี้เข้ามาในเล้าไก่ได้
มุดเข้ามาแล้วก็กินไก่แล้วก็ไปเลือกกินแต่เครื่องนงเครื่องในอะไรพวกนี้แล้วมันก็ไปของมัน